เอาไปที่โคราชครับธรรมดาเราก็จะเห็นนะฮะ
พี่กู้ภัยสามารถจับงูได้อย่างชิวแล้วก็เอาไปปล่อย
คืนสู่ธรรมชาติ ใช่แต่งานนี้ไม่ง่ายแบบนั้นครับ
เพราะว่างูตัวนี้เนี่ยยาวกว่าสี่เมตรครับคุณผู้ชมครับ
แล้วปรากฏว่าจังหวะหนึ่งจังหวะที่พี่กู้ภัยเนี่ย
เผลอมันแว้งมาฉกมันแว้งมากัดเข้าที่แขนครับ
งานนี้มีเลือดถึงเย็บครับ

คุณผู้ชมครับนี่เป็นวินาทีที่งูเหลือมยาวกว่าสี่เมตรนะครับ
ฉกหรือว่ากัดเข้าที่แขนนะฮะของพี่สุวัสดิ์เจริญศรีอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี
พี่เขาเป็นอาสาสมัครกู้ภัยสว่างเมตตาธรรมจังหวัดนครราชศรีมา
ระหว่างที่กู้ภัยรายนี้นะครับกับเพื่อนอีกสามคนเข้าไปจับงูที่บ้านหลังนี้นะครับ
ในซอยเบนจรงอำเภอเมืองนครราชศรีมา
หลังจากได้รับแจ้งจากชาวบ้านครับว่ามีงูเหลือมขนาดใหญ่เข้ามาที่สนามหน้าบ้านแบบนี้ฮะ
จึงขอให้เจ้าหน้าที่มาช่วยจับไปทีนะครับ
ซึ่งกู้ภัยใช้อุปกรณ์จับงูหรือว่าบ่วงจับงูเนี่ยใช้เวลาสิบนาทีเวลาไม่นานหรอกสิบนาทีจับได้แล้ว
แต่ขณะจะเอางูใส่กระสอบเนี่ยนะครับไอ้วินาทีที่ไม่คาดฝันมันก็เกิดขึ้นครับคุณผู้ชมฮะ
งูเหลือมมันหลุดจากบ่วง มันหลุดจากบ่วงปั๊บฉกเข้ามือขวาของพี่สุวัสดิ์
แล้วจากนั้นงูมันสะบัดออกคุณผู้ชมครับเคยเห็นฟันงูไหมฮะดูในสารคดีไหมครับ
มันกัดฝังเขี้ยวแล้วมันกระชากออกแบบนี้นะครับแขนพี่สุวัสดิ์เวอะหวะครับเวอะหวะเย็บกว่าห้าสิบเข็มฮะ
คือต้องเย็บตกแต่งกันด้วยแหละนะครับนอกจากเย็บให้มันติดแล้วยังมีการเย็บตกแต่งด้วยนะครับ
เพื่อนกู้ภัยนะครับจึงรีบนำตัวพี่สุวัสดิ์ส่งโรงพยาบาลนะครับรู้ไหมฮะ
ไอ้ห้าสิบเข็มได้ยังไง เส้นเอ็นขาดเลยนะฮะ ถึงขนาดเส้นเอ็นขาดเลยนะครับ
โอ้โหนะฮะพี่กู้ภัยดูข่าวนี้เป็นอุทาหรณ์นะครับแล้วก็ระวัง นะครับ ครับ